ช่วงนี้พาคุณผู้ชมนั้นไปสูดอากาศบริสุทธิ์
ในเมืองที่ขึ้นชื่อว่าอากาศดีที่สุดในโลก

แล้วก็จะพาไปดูเส้นทางรถไฟ
ซึ่งเป็นอุโมงรถไฟที่ยาวที่สุดในโลกคุณ
อุโมงอะไรไม่น่าเชื่อยาวถึงห้าสิบเจ็ดกิโลเมตร

ก็สวิสเตอร์แลนด์นะครับจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่

บริเวณเทือกเขาแอ้วถึง สองจุดสาม กิโลเมตรนะคุณ
เริ่มต้นเส้นทางที่เมืองเอิร์ธเฟลรัฐอุริยาว
สิ้นสุดที่เมืองโบดิโอของรัฐทิชิโน่นะครับ
โมงแห่งนี้ใช้เวลาในการก่อสร้างถึงสิบเจ็ดปี
งบประมาณ สามแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับ

สามารถรองรับรถไฟขนส่งสินค้า
ได้ถึง สองร้อยหกสิบ ขบวนต่อวันนะฮะ แล้วก็รถไฟโดยสารอีก หกสิบ ขบวนต่อวัน สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นแบบ สอง ช่องทางนะครับ แล้วก็หวังว่าเส้นทางการเดินรถไฟในอุโมงค์แห่งนี้
จะสามารถลดการจราจรแล้วก็ที่คับข้างบนถนน
เชื่อมมิลานอิตาลีกับสวิตช์แค่ชั่วโมงกว่าจากสามชั่วโมง

ย่นออกมาเยอะมากเลยนะครับ